สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ร้อนอบอ้าวเหลือเกินใครออกไปออกกำลังกาย

จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าต้นสัปดาห์นี้
สภาพอากาศค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว

ที่จะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนเป็นสองภูมิภาคแรกค่ะ
สาเหตุของพายุฤดูร้อนในครั้งนี้นะคะ

ที่แผ่ลงมาปะทะกับหย่อมความร้อนรูปตัว แอล
ปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทย

นอกจากนี้ยังคงมีห่อมฝนนะคะ

ลักษณะเช่นนี้จะทำให้สัปดาห์นี้นะคะ
ภาคใต้น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน
มีโอกาสเกิดฝนตกหนักแล้วก็ลูกเห็บตกด้วยค่ะ